วิธีการเสี่ยงทายฟ้าฝนคือจะเอาคางไก่มาฉีกดู
แล้วมาดูว่าไอ้คางไก่ออกมารูปร่างมันสวยงามไหม
ปีนี้ฝนจะดีหรือฝนจะแรง
โอ้โหนี่ข้าวจี่เลยเนี่ย ไทยวารี

มาเป็นกระสอบแบบนี้เลยนะคะที่นี่คือประเพณีงานบุญคูณลานที่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
เขาทำแบบนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการสืบสารยี่สิบสองคลองสิบสี่
แล้วการทำพิธีสำคัญพิธีโบร่ำโบราณนี้ก็ต้องมีการเชิญหมอสูตรมาทำพิธีขวัญข้าว
เพื่อความเลื่อมใสศรัทธานะคะของชาวบ้านที่เลื่อมใสศรัทธาประเพณีชาวอีสานนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าพระแม่โพศพเนี่ยมีพระคุณต่อชาวอีสานบ้านเฮามาก
ดังนั้นจะต้องมีการทำบุญขึ้นมาเพื่อเป็นการขอบคุณพระแม่โพศพที่ดูแลข้าวให้อุดมสมบูรณ์ ครับ
แล้วก็เชื่อกันอีกว่าถ้าทำพิธีนี้แล้วนะคะ
พระแม่โพศพเนี่ยจะช่วยคุ้มครองข้าวในนาอืม
ออกมาแล้ว ออกมาแล้วก็คือคางไก่ นี่คืออะไร อ๋อนี่คือคางไก่เหรอ
ชาวอีสานเนี่ยนะคะเขาจะมีการทำนายทายทักจากคางไก่อยู่หลายเรื่อง
อย่างเรื่องของการทำนายฟ้าฝนความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื้นเนี่ย

คือเขาจะต้มไก่แหละนะคะแล้วก็หักมาเฉพาะช่วงคอ
จากนั้นเนี่ยนะคะเขาก็จะเหมือนกับหักคอมันออกให้เหลือแต่ส่วนคาง
แล้วดูสิไก่ตัวนี้เป็นยังไง
แล้วพอรูดออกมามันมีอะไรนะฟิลเลอร์
มีซิลิโคนอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เมไก่ไม่ใช่คน
ไม่ต้องไปฉีดฟิลเลอร์โบท็อกก็ไม่ต้อง
ดูแล้วเขาทำนายยังไงว่าคางไก่มันตรงหรือมันเบี้ยว
ใช่คือลักษณะของคางมันก็เหมือนเป็นกรามเราเนาะ
มันจะเป็นตัววีถ้ามันวีสวยตั้งขึ้นมาแบบนี้
ก็แปลว่าฟ้าฝนดีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์
แต่ถ้ามันเอียงมันงอมันหักแล้วก็มันก็อาจจะต้อง

ฝนดีข้าวดีนะคะรวมไปถึงราคาข้าวก็จะดีด้วยเช่นกัน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะที่เขาทำขึ้นมาเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวนาในพี่น้องพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เออทำบุญก็เสริมสิริมงคลทำบุญสวยชาติหน้าทำคางเถิดหนาจะได้สวยชาตินี้ใช่